ตามหานักประวัติศาสตร์สุโขทัยตัวจริงครับ

ฉันเป็นคนสุโขทัยไกล

มีใหญ่มีโตแม่โอ้โหมีแต่ของดีดี นั่นมันรถอะไร

บรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขาเขียนข้างรถว่า
มหาสนุก เออใช่รถมหาสนุก
มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
สีสันมันดูน่าสนุก นั่นแหละรถมหาสนุก
มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุก มันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก เขียนข้างรถรถ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อนรับกับการเปิดศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก

อยู่กันที่จังหวัดสุโขทัยนะ
สิ่งแรกที่หลายคนนึกถึงสุโขทัย

ความเป็นมาอันยาวนาน
บางคนอาจจะมองสุโขทัยเป็นแค่เมืองรองนะ

มีที่น่าเที่ยวมากมายจริง
ยกตัวอย่างเช่นอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
อ่าใช่ วัดมหาธาตุอะเขาหลวงก็ได้
ยังมีวิถีชีวิตของผู้คนในท้องถิ่นที่มีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์อีกด้วย
ใช่ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
ราชวรมหาวิหารค่ะ
ครับผมถ้ามาแถวนี้มาสุโขทัยนะครับ
อย่าลืมวัดพระศรีรัตนมหาธาตุราชวรวิหาร
หรือวัดพระปางมีโบราณสถานที่สำคัญภายในวัด
อันได้แก่ปรางประธานนะครับ
ก่อด้วยศิลาแรงแล้วก็ฉาบปูน
ลักษณะเป็นรูปแบบของสถาปัตยกรรมแบบสุโขทัยนะครับ
สมัยสุโขทัยสวยและก็เก่าแก่มาก
เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสแวะมาเที่ยวมาชม
แล้วก็มาถ่ายรูปกันได้ครับ
ค่ะและแน่นอนมาสุโขทัย

และคุณภูมิรังศรี

นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุกมันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก
ข้างรถรถมหาสนุก ใช่รถมหาสนุกไม่ใช่รถ รถมหาสนุก

ออกมาปั๊บนี่ขวัญใจวัยรุ่นจ

เคยมาเที่ยวสุโขทัยไหม

วันนี้รู้สึกไงหลังจาก ลงเครื่องมาปั๊บเห็นสุโขทัย

แล้วก็เป็นเมืองที่สวยมากแล้วก็สงบมากๆนะ
อะถามเราบ้าง
เคยมาแบบเมื่อตอนแบบสมัยมัธยมเลยค่ะ
นานมากๆแล้วค่ะใช่
ก็ตอนนั้นก็แบบมาทำรายงานค่ะ
ทัศนศึกษาด้วยทัศนศึกษาใช่ใช่ใช่
ไปครับมาทางปรุงบ้างคุณ
ก็ครั้งแรกเลยครับผมลงมาก็ประทับใจเลยครับ

จัด ด้วย โอ้โหเป็น สนามบินที่ที่สวน สัตว์ ใช่ใช่ใช่ใช่

กันแล้ว เพราะฉะนั้นเตรียมตัวนะ วันนี้สนุก
สนานแน่ เชิญเข้าประจำที่ได้เลยครับ

จะต้องทายคนสัตว์สิ่งของมหาสนุก

ให้ถูกต้องถ้าทายถูกรับไปเลยหนึ่งคะแนน

ในรอบปริศนามหาสนุกต่อไป
มาถึงช่วงคนสัตว์สิ่งของมหาสนุกนะครับ
วันนี้เราอุ่นเครื่องนะครับ
ก่อนไปทายปริศนามหาสนุกกัน
จะให้ดารามหาสนุกตอบคำถาม

ใครที่สะสมคะแนนเยอะที่สุดนะคะ

ถ้าดารามหาสนุกท่านไหนนะครับ

อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยค่ะ

แล้วก็ยังมีปรินเตอร์นะครับ

เพราะฉะนั้นตั้งใจทายกันให้ดี
วันนี้เป็นเรื่องของสิ่งของมหาสนุกครับ

เป็นสิ่งที่เจ้าของเขารักมาก

เรียกได้ว่าเขามีชื่อว่าแฮนแพน

นกระทะแต่เอาคือพูดง่าย
ใช้กระทะที่มาตีเป็นเพลงได้
ไปพบกับเจ้าของแพนแพ
นตัวนี้เลยครับอาโย่งเชิญยิ้ม

แต่ว่าตัวแรกที่นายโย่งซื้อเห็นบอกซื้อจากสวิตเซอร์แลนด์

สั่งซื้อไปตัวตัวละห้าหมื่นกว่าบาท
ตัวแรกซื้อมาก็ตีก็ไม่ถูกใจ

ตีมืออ่านี่คือตีมือหมดเลยเพราะฉะนั้นคำถามของเรา
ว่าแฮนด์แพนที่คนไทยทำเองขึ้นมาเนี่ย
ชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่

สอง สามหมื่นห้าพันบาท

หมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ

คือผมเคยไปเจอไอ้ตัวนี้ครับผม

ก็ราคาหมื่นกว่าบาทแล้ว นั่นนั่นนั่น

แล้ววัสดุเนี่ยผมรู้สึกว่า
แต่บ้านเราเนี่ยพอความเป็นไทยใช่ไหม
ผมรู้สึกว่าอาจจะใช้บาทพระทำได้
ส่วนไซส์ไซส์เนี่ยผมเลยคิดคิดว่า
แปดหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยอาจจะแพงไป
ผมเลยมีในใจไว้แล้วว่าคืออันไหนครับ

เลยค่ะ ครับผมก็คิดเหมือนกันครับว่า
หมื่นห้าน่าจะไม่น่าไม่น่าใช่แน่นอน
แต่ว่าก็เหมือนพี่แจมครับ
ก็คือลังเลระหว่าง สามหมื่นห้าพัน กับ
หมื่นเจ็ด น้องๆคิดว่า handpan อันเนี้ย
ราคาเท่าไหร่ข้อหนึ่งข้อสองหรือว่าข้อสามคะ
เออ อ่า เออ สอง
เอาล่ะครับเอาล่ะครับเอาล่ะครับ
ดารามหาสนุกของเราครับถ้า คิดว่ารู้คำตอบแล้ว
พร้อมแล้วแฮนด์แพนตัวนี้ราคาเท่าไหร่

เอาละ สิ เอาละสิเอา เอาเอาแล้ว
มีถูกอยู่นะครับแต่ไม่รู้ใครถูก
นะอะนายโย่งครับ

แฮนด์แพนตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาแฮนด์แพนตัวนี้เป็นฝีมือของคนไทยเนี่ย
ผมไปซื้อมาด้วยราคา

เพราะฉะนั้นคุณปลื้มตอบถูกค่ะ
ดารามหาสนุกตอบถูก

จากกองสลากพลัสให้โรงเรียน

ขอเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาขุนไกร

อง อ้าวผ่านนายโยงด้วย

คุณประพลอยากพูดอะไรกับกองสลากพลัสหน่อยไหมครับ

ที่มอบงบประมาณ สนับสนุนการ
การจัดการศึกษาให้กับโรงเรียนในครั้งนี้ครับ

ขอให้ใช้งบประมาณอย่างเต็มที่เลยนะครับ

อ่า

วันนี้เรามาพบโชว์พิเศษนะครับ

ค้างคาวกินกล้วยกันเลยครับ
สวัสดีครับ

พี่มาจากจังหวัดไหนดีกว่าครับผม

ครับสีชุมครับ อ๋อสีชุม ถ้าเราพูด

ถึงวัด คิดถึง โบราณสถานหรือประวัติศาสตร์ที่ อ่า ใช่โบราณสถาน
โลกเลยทีเดียวแต่จะรู้เรื่องประวัติศาสตร์สิ่งของโบราณสถานเก่าแก่อย่างนี้ได้อย่าง
ถ้าไม่มีคนศึกษาค้นคว้าแบบ แท้ๆหรือแม้กระทั่งการตีความ
จากข้อมูลหรือหลักฐานต่างๆ

มานำเสนอให้กับพวกเรานะครับ
แล้วก็ให้สาธารณชนได้รับรู้กัน
วันนี้เราจะมาตามหานักประวัติศาสตร์สุโขทัยตัวจริงครับ
ค่ะ หรือเรียกกันอีกอย่างว่านักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนั่นเอง

ในช่วงนี้ดารามหาสนุกทั้งสามจะต้องจับผิด

ที่จะมาให้ข้อมูลและแสดงความเชี่ยวชาญต่างๆ

ก็ต้องคอยจับผิดกันดูว่าในรอบนี้
ใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริงครับ

ปริศนามหาสนุกของเราทั้งสามท่านเลยครับ
หมายเลขหนึ่งยืนเลยครับตามหมายเลขเลย
หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองและหมายเลขสาม

คุณเคียงคุณพีเตอร์และคุณแจ้ครับ

เคียงชำนิ เคียงบ่าเคียงไหล่

เคียงบ่าเคียงไหล่ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
อ่าตอนนี้ผมใกล้เคียงอยู่ครับ

กฤษวรพล สกุณาคีรี หรือพีเตอร์
เรียกเต็มยศว่า ยอดชายในปีเตอร์

หมายเลขสามครับ ครับปนดอ่ำเทศครับ

หนุ่มน้อยหน้ามนต์คนสุโขทัยครับ

ถ้าพร้อมผมจะมีเวลาให้สามนาที
ในการซักถามอยากถามอะไรรีบถามเลยครับ
พร้อมแล้วถามครับใครก่อนก็ได้ครับ
เบอร์สามเมืองเฉลียงคืออะไรฮะ อ่า

คือเป็นชื่อเก่าของอำเภอศรีสัชนาลัยในปัจจุบันครับ
เป็น ไง เป็นชื่อ เก่าครับ อ๋อ

พี่มาจากจังหวัดไหนดีกว่าครับผม

ค่ะ อยากถามคำถามเดียวกันกับทั้ง
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเลยค่ะว่า
ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยมาเที่ยวสุโขทัยเลยค่ะ

สถานที่ที่ควรไปคืออะไรคะ

ขออนุญาตแนะนำก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเคยกินไหมครับ เคยค่ะ
ฝักยาวฝานบางๆครับผม

ในฐานะที่เป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญในเรื่องข้าวปลาอาหารนะครับ

เมนูที่มีชื่อว่า คั่วหมูดำครับ
คั่วหมูดำ คุโรบุตะเนี่ยเหรอครับ

เวลารังสรรค์เมนูนะครับก็จะมีลักษณะที่เฉพาะตัวครับ

โอ้โหพริกแกงยังมีรสชาติจัดจ้านโอชะไม่น้อยครับ

มั่นใจว่ามิตรสหายในที่นี้ มากโขยังไม่เคยลิ้มลองครับ

มากโขที่ยังไม่เคยริมรอง

ก็น่าจะเป็นวัดชุมศรีครับ

โห ชอบเบอร์หนึ่งมากครับ

ถ้าจะบอกว่าวัดชุมศรีก็ได้ครับ
เขาก็บอกว่ามีตำนานว่าเป็นสถานที่ประชุมฤาษี

ครับผมถ้าถามถึงเมนูที่มาสุโขทัย

ผมขอนำเสนอเป็นก๋วยเตี๋ยวพระล่วงหรือข้าวเปิ๊บ

นะครับ อุ้ยทางนี้ชอบกิน
เป็นอาหารที่เป็นรวมวัฒนธรรมระหว่าง สุโขทัยกับ ล้านนาเข้าด้วยกันครับ
ถิ่นกำเนิดอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัย

ไอ้ข้าวเปิ๊บนี่ใช่ไอ้ที่มันคล้ายๆข้าวเกรียบปากหม้อ

ถ้าเป็นที่เที่ยวครับอุทยานแห่งชาติรามคำแหงนะครับ
หรือที่รู้จักกันในว่าเขาหลวงสุโขทัยครับ
เขาบอกว่าถ้าใครที่ยังไม่มีคู่แล้วขึ้นเขาหลวงเนี่ย

พรุ่งนี้ หมดเวลาแล้ว พรุ่งนี้กองเชียร์จะไม่เหลือเลย น้องๆข้างหลังนี่ก็คือ รู้แล้วคิดอะไร

ได้มีคู่ ครับผมเราจะให้แต่ละคนนะครับ
present ตัวเองถึงความเชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์สุโขทัยกัน
แต่ละคนมีแนวทางอาจจะแตกต่างกัน
แต่ฟังดูแล้วใครน่าเชื่อถือที่สุด

ถ้ามาถึงเมืองศรีสัชนาลัยครับ จุดแรกที่ทุกคนน่าจะต้องมาไหว้
เพื่อความเป็นสิริมงคลคือพระศรีรัตนมหาธาตุ
ซึ่งเจดีย์ทางด้านหลังที่เราเห็นอยู่เป็นทรงปรางนะครับ
หลายๆคนบอกว่า มีเรื่องราวความเป็นมาว่าพระร่วง
พระร่วงกับพระลือพี่กับน้อง แข่งกันสร้าง
เจดีย์สององค์ทางด้านหลังนะครับแข่งกันสร้าง
แต่ปรากฏว่าพอสร้างไปสร้างมาเจดีของน้องชายคือพระลือเนี่ย
ทำท่าจะสูงใหญ่กว่า
พระร่วงบอกว่าเจดีอะไรอย่างนี้ได้หรือ
อย่างนี้ไม่ใช่ใจดีอย่างนี้มันกองขี้ควาย
เพราะว่าของพระลือไม่มีศิลปะอะไรเลย
พระร่วงก็เลยแกล้งโมโหครับเตะยอดเจดีย์ของพระลือ
เตะยอดกระเด็นครับ กระเด็นไปหล่นนู้น

ฉะนั้นที่วัดพระปางครับจะมีเจดีของพระร่วงโดดเด่นอยู่
แต่ถ้ามองไปทางด้านหลังจะมีเจดีอีกองค์หนึ่งครับ

ซึ่งพระร่วงเตะยอดกระเด็นไปหล่นที่เมืองพิษณุโลก
แล้วไอ้ยอดนั้น ไปขึ้นไปเป็นเจดีย์ อะไรที่ พิษณุโลกครับเออ ไปเป็นอะไรคะ

เวลาขึ้นสะพานนเรศวรครับมองไปทางขวามือ

อยู่ๆโผล่ยอดพรวดขึ้นมาเลยครับ

คนพิโลกบอกอ๋อเจดีย์ตรงเนี้ย
พระร่วงเตะมาจากศรีสัชนาลัย

มาในเชิงตำนานหมายเลขสองต่อเลยครับ
ว่าตำนานแห่งพระพูดได้นี้มีกำเนิดมาเช่นไรนะครับ
ขอขอชี้ชัดให้มิตรสหายได้รับทราบกันทั่วกันนะครับ
ว่าตำนานพระพูดได้แล้วก็แรกเริ่มเดิมทีนะครับ
สมัยนั้นก็ข้างบนหลังคาครับที่มีชื่อว่ามณฑป

ซึ่งมีที่เข้าไปให้ผู้คนเข้าไปแอบหลบซ่อนเข้าไปข้างในได้ครับ
ซึ่งไม่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นทางฝั่ง ทหารด้วยกัน
หรือว่าจะเป็นชาวบ้านก็ไม่แน่ใจนักเท่าไหร่เท่าไหร่นักนะครับ
ซึ่งเวลามีคนมาขอพรมาขอ มาทำความเคารพ ต่างๆ
แล้วจะมีทางเสียงเล็ดลอดออกมาว่าย่อมได้
ย่อม ได้ จับ แล้วก็มาขอพรว่า ถ้าสุ

ประสบความสำเร็จเช่นไรเขาว่าย่อมได้

ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นพระพูดจริงได้

ครับอยากให้เขาเล่าใหม่ไหมครับผม

อ้าวหมายเลขสามครับ
ครับผมก็วันนี้จะนำเสนอนะครับ

ที่อยู่บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์

ห่างจากวัดพระปรางแห่งนี้

คนภายหลังเนี่ยก็เชื่อว่า
น่าจะเป็นฝีมือของผู้หญิงนะครับ

เลยให้ชื่อว่าวัดนางพญา
อ้าวเห็นไหมมีประวัติ ให้ อ๋อ

คือเบอร์สองเนี่ย
ดูจากการพูดการจาของเขาน้ำเสียงแล้วเนี่ย

ที่รู้ประวัติศาสตร์เยอะมากเลยนะฮะ
เล็งเบอร์สองไว้อยู่จริงๆแล้วฮะ อ่า

สามเพราะว่าดูจากลักษณะการพูดอะไรทุกอย่าง

อืมมาถึงน้องปลื้มครับ

ใช่ถ้าหมายเลข สามไม่ใช่นี่คือเนียนมากเลยนะครับผม อ้าว

อ้าวถ้าอย่างนั้นตอนนี้ยังไม่มีผลต่อคะแนน
พร้อมนะครับเตรียมตัวว่าอยากเลือกใครเอาไว้ในใจ

เบอร์สาม เทมานี่ เบอร์สามทุก คนเชื่อ

มกทายกผมเลยครับ
คุณพี่คนนี้ไม่น่าเชื่อตรงไหน

มันจังโอชาอ่า
ตอนนี้นะครับหลายๆคนเชื่อว่าเป็นเบอร์สาม

เราจะให้ทั้งสามคนนี้มาโชว์
ความสามารถพิเศษของแต่ละคนเองนะ
แต่เกี่ยวข้องกับการเป็นนักประวัติศาสตร์หรือไม่

แต่ตอนนี้พักสักครู่ครับ ฉันเป็นคนสุโขทัยไกลจากกรุงเทพสี่ร้อยกิโลสุโขทัยไม่ใหญ่ไม่โตแม่โอ้โหมีแต่ของดีๆ ฉันเป็นลูกพ่อคุณดา ช่วงโชว์มหาสนุก ปริศนามหาสนุกทั้งสามหมายเลขจะออกมา

นุกได้ชมและวิเคราะห์ เพื่อตัดสินใจทายว่าใครคือปริศนามหาสนุกตัวจริง ในรอบนี้ถ้าตอบถูกเรามีคะแนน

มหาสนุกนะครับมาที่ไหน

ความสามารถพิเศษของปริศนามหาสนุก

ค่ะระนาดประยุกต์

โชว์แรกครับ
โชว์แรกครับ

ใครร้อง

เบอร์หนึ่งพอจับระนาดปั๊บโอ้โหทรงได้เลย

อะมาถึงปริศนาคนที่สองของเราครับ

เป็นโชว์ที่น่ารัก
ผมบอกเลยต้องจับตาดูเขาให้ดี
ไม่รู้เกี่ยวกับการเป็นนักประวัติศาสตร์หรือเปล่า

เจ็บทั้งใจเจ็บทั้งตัวค่ะ
ห้าโมงกว่าๆมุ่งหน้าสู่สุโขทัย

ด้วยมอเตอร์ไซค์ดรีมร้อยสาวห้า
ซื้อขนมนมเนยผลไม้รากไม้
บรรจุไว้เต็มตะกร้าทางบ้านโทรมา
ให้สุไปฝากลูกเล็กเด็กแดง

สายฝนและก็นำโปรยปลาย

ก็ดันไร้ซึ่งกระจก
ผมก็เลยต้องกัดฟัน

กระทบโดนลูกกระตา
สองทุ่มกว่าๆใกล้จะถึงบ้าน
เส้นทางมืดพอดูใส่แว่นดำอยู่
เลยมืดมิดเข้าไปใหญ่
แล้วโชคชะตาก็เล่นพิเรน

ผมตกกระใจเร่งคันรถใส่

ชนประสานงานโคมเบอร์เรอ

ขี่มอเตอร์ไซค์ชนวัวเต็มรัก
ไม่อาจรู้ได้ว่าในตอนนั้น
ใครกันที่มันเจ็บหนักรู้แค่เพียงสะบัก
สบอมพอปัดพอเวียง

คงจุกไม่น้อยเช่นกัน

ยืนถือไม่ขยับตั
แต่ตัวที่เหลือวิ่งทะเลอะทะล่า

มารุมมาตุ้มรุมสมแผ่นหลัง

และผลละมากรากไม้

เรียวราดเต็มท้องถนน
ผมน้องเอ็งแมงตัวงอเป็นกุ้ง

รถยนต์ผ่านมาช่วยเก็บขนม

และช่วยผมให้ขี่รถกลับไป

กลับบ้านให้แม่ใส่ยุกใส่ยา
แข้งขาเนื้อตัวระบม
แผ่นหลังของผม
อุดมด้วยรอยเท้าวัว

คุณน้องวัวทำพี่แสบไม่น้อย
เจ็บทั้งกายเจ็บทั้งตัวคุณวันที่ได้ครับ
เอา นะจบไปแล้วโชว์ที่สอง
เหลือคนสุดท้ายเอ เอ
นักประวัติศาสตร์นี่เขาจะบู้ได้ไหม
ไม่รู้แต่ที่แน่ๆความสามารถพิเศษของเขาวันนี้

อ้าวไปพบโชว์จากปริศนาหมายเลขสาม
ผู้ชายสายบู

นักประวัติศาสตร์สุดท้าย

อ้าวอ้าวอ้าว
อย่าอย่าอย่า

ยอด โชว์ความสามารถพิเศษจบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ
เกี่ยวข้องหรือไม่ไม่รู้เอาไปพิจารณากันเอง
แต่ตอนนี้เชิญปริศนาทั้งสามท่านครับ
เป็นธรรมดาของรายการเราครับ
บางคนอาจจะดูน่าเชื่อถือบาง

หรือบางคนอาจจะดูไม่น่าเชื่อถือ
แล้วก็ไม่น่าเชื่อถือจริงๆก็มีครับ
เพราะฉะนั้นต้องไปคิดกันเอาเอง

ก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ผมลังเลสองกับสาม
แต่หนึ่งเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเป็นครูเนี่ยแหละ

ที่มาเล่นเล่นเมื่อกี้ก็คงเป็นลูกศิษย์เขาอะไรอย่างเงี้ย

ส่วนผมนะครับตอนแรกผมพูดตรงเลยนะครับ

แต่ว่าตอนนี้ผมก็กลับมาคิด

จากการพูดกันจาของเขาแล้วกัน
ผมก็มีอยู่ในใจแล้วครับผมตอนนี้
ครับผมตอนนี้นะครับต้องยกป้ายแล้วนะครับ

ปริศนาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม

นักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นสุโขทัยตัวจริงครับ

ไม่มีใครตอบเบอร์สองผมเลย

แม่ เออ

ถ้าพร้อมแล้วใครคือ
ปริศนานักประวัติศาสตร์
ท้องถิ่นของสุโขทัยตัวจริง

คิดว่าเป็นเบอร์ไหนครับ เก้าออกมาครับ
พี่ภูมิสองคะแนนเข้ารอบไปเลย มาเฉือนพี่ปลื้มไป
คะแนนเดียว เสียดายจ่ ริงๆเลยไม่เป็นไรครับ ใช
คุยกับหมายเลขสองก่อนครับ ท่านนี้มาจากไหนกระไร

กับผมนี่ครับก็เป็น ศิลปินชนเผ่ากะเหรี่ยงนะครับกะเหรี่ยงโปหรือว่าโพรงที่ อำเภออมก๋อย
คุณปริศนาหมายเลขสองหมายเลขสามมากๆครับปรบมือให้ด้วยครับ
ผมนายเคียงชำนินะครับ

เราก็นึกว่าเราน่าจะเรียนอะไร

ไปเรียนเอกประวัติศาสตร์ที่มรามคำแหง
ความรักในเมืองสุโขทัย
เมืองศรีสัชนาลัยของเราเนี่ยมันมากขึ้นทุกๆวัน

ให้ฉายาบอกว่าศิลาจารึกเคลื่อนที่

อ้าวอ้าวมีโชว์ดนตรีนาฏศิลป์ประยุกต์นะครับ

จาก ว้าว

จากวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยนะครับ
มาโชว์พิเศษพิเศษให้พวกเราได้ชมกันทั้งประเทศ

ลูกพ่อขุนรามคำแหงค่ะ

กล่องเชียร์แน่น

อุโหล
เพลงพวกเราจะนำเสนอในวันนี้เป็นเพลงที่สื่อถึงอัตลักษณ์ของพวกเราชาวสุโขทัย
ชื่อบทเพลงลูกพ่อขุนรามค่ะ
ฉันเป็นคนสุโขทัย

สุโขทัยไม่ไอไม่ตอง

ดี ฉันเป็นลูกพ่อคุณดัง

พิพิธภัณฑ์ของเก่านานปี
ประเพณีการลอยกระทง

พูดอะไรใครเห็นก็งง
เสียงดังมีพลังขึ้นดอก
พอแตกฟองคงตกดิน
ท่องเที่ยวเมืองสุโขทัย

แม่ไม้บันสวนทองบนบ้านกง
สุโขไทยสุโขไทย
ย
เฮาเทียนเล่น
ฟ้า พูดอะไรใครเห็นก็ งง
เสียงดังมีพลังขึ้นดอ
พอแตกฟองคงตกดิน
ท่องเที่ยวเมืองสุโขทัย

อย่าลืมมากินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
นาฏศิลป์สุโขทัย

สุโขทัยไม่ใหญ่ไม่โต
แมวโหมีแต่ของดี
แม้ว่าโหมีแต่ของดีแม้
คุณค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวสุโขทัยกันเย

แม่ห้องสอนกับอยุธยาเจอกัน
เป่ายิงชุบ

มาถึงรอบแจ็คพอตของเราแล้วนะครับ

วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยครับ
และโชว์ที่จบลงไปนะครับ
แน่นอน เป็นน้องๆเยาวชนที่อายุยังน้อยอยู่ ค่ะ
เป็นแชมป์รายการคีตะวัฒนศิลป์
เป็นการประกวดวงดนตรีร่วมสมัย

และยังเป็นแชมป์รายการสอนทอง
ประกวดโดยมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพ
เราะปรบมือให้กับ
นาฏศิลป์สุโขทัยด้วยนะครับ
เอ้ามาถึงรอบแจ็คพอร์ตของเรากติกาครับ

จะต้องเลือกแผ่นป้ายที่มีรูปเครื่องหมายเป่ายิงฉุบ
ค้อนกรรไกรกระดาษชนะทุกอย่างเสมอทุกอย่าง

กับ ห้า แผ่นป้ายที่ปริศนามหาสนุกเลือกเอาไว้
ถ้าชนะจะได้ป้ายละ หนึ่งหมื่น บาท

รับรางวัลแจ็คพอตมหาสนุก หนึ่งแสนบาท

คือแผ่นป้ายที่ครูเคียงเลือกไว้ให้

เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณครูเคียงจริงๆนะครับ
ที่มาเล่าเรื่องราวต่างๆสนุกสนานมากเลย

พื้นบ้านของชาวสุโขทัย

สุโขทัยผมขอเจอภูเก็ตครับผม
สุโขทัยมาเจอกับภูเก็ตครับ

เป่ายิงชุบ

อ้าว ห้าพันบาท ห้าพันบาท
ครับ ห้า พันบาทแล้วครับ ขอบคุณ ครับขอบคุณครับ

สะสมไปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะได้ครับผม

เลือกแผ่นกลางของผมอายุทยามาครับ

ถ้าอยุธยาผมขอเจอกับแม่ห้องสอนแล้วกันครับผม

เป่ายิงชุบ

อยู่นี่แล้วไงวันนี้สุโขทัยแล้วกันอ่า

เป่ายิงชุบ เสมอ

เป่ายิงชุบ

ว เอาแล้ว สามหมื่นบาท

หมื่นบาทนะไม่น้อยนะ

มาดูที่แผ่นสุดท้ายสุพรรณบุรีของผมครับ
เจอกับกรุงเทพมหานครนะครับผม

เป่ายิงชุบ

นี่ดูดิวงนี้
แพ้ทุกอย่างเจอ ชนะทุก อย่าง ชนะทุก

ถือว่าโชคดีแล้ว

ก็ได้สามหมื่นกลับบ้านไปสบายๆเลย

ชนะ ทุก อย่างโอ้ โห ชนะ ทุก อย่าง

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ